อภัยทำใจวางช้อนส้อมกันก่อนนะ ก็ลีลาสายหาผาขี้เล่นก็ต้องยกให้แม่ฮายคุณนายอาภาอยู่เหมือนกันค่ะแต่งานนี้แม่เล่นใหญ่มาพร้อมภาพที่มี
ฟังเสียงพร้อมลีลาแม่
ฟิลหาห้องน้ำแท้ๆเลย
คลิปแม่มาพร้อมเนื้อ
ขี้เล่นมันก็ดีแต่อย่าเล่นอีเลยนะคะ

ดีดีทีวีไม่มีกลิ่น